คุณผู้ชมคะมาดูอาการของคุณป้าท่านนี้หน่อย
ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นถูกผีสิงหรือเปล่า
เพราะว่าคุณป้าท่านเนี้ยเข้าไปในป่านะคะแล้วก็ไปหาของป่า
เพื่อนที่เข้าป่าไปด้วยกันบอกว่าคุณป้าเนี่ยเข้าป่าไปแล้วก็ไม่ได้จุดทูบ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพอออกมาจากป่าเนี่ยค่ะ
คุณป้ามีอาการแปลกมากคุณป้าอายุห้าสิบสี่แล้วนะ
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยรู้เรื่องเนี่ยฟังได้อยู่คำเดียวก็คือหิว
จับใจความได้ว่าหิวอย่างเดียวเลยค่ะลองไปดูอาการของคุณป้าดูหน่อยนะคะ
อาจารย์จำฉันได้ จำได้
มันเป็นยังไงเนาะคือไม่อยู่กันต่างคนต่างอยู่
คิดถึงลูกยังไม่อยากตาย เอออาจารย์ ถึงก็โทรหาวะ
คิดถึงลูกอยู่คิดถึงไอ้บี เอาแล้วเวลาเขาอยู่แล้วทำไมไม่คิดถึงเขาล่ะ
คิดถึงตลอดเวลา อายก็ไม่ได้กินยากยา
อะไรอยากกินอะไรตอนนี้อยากกินอะไร อยากกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำไปบอกเลยบอกจะชุบไปบอกซุปเด้อ หิวข้าวหิวหิวหิวข้าว หิวหิวหลาย บอกจะซุปเด้อ นี่
หิวหิวนี่นะคะ
คุณป้าท่านนี้อายุห้าสิบสี่เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมานั่งร้องไห้
อยู่ตรงหน้าพระสงฆ์รูปหนึ่งในวัดป่าดอนน้อยอำเภอคง

ที่เห็นนะคะก็พูดจาจะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่
อันนี้คนที่เขาอยู่ด้วยนะเขาบอกว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็บอกว่าหิว
อาการเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคุณป้าท่านนี้ไปเก็บของป่าในพื้นที่บ้านดอนน้อยค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าไม่ได้บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาไม่ได้จุดทูปขอขมาเจ้าที่อะไรแบบนี้
พอออกมาจากป่ามีอาการแบบนี้เลย เพื่อนเพื่อนญาติญาติก็เลยพามาให้พระสงฆ์
ประกอบพิธีให้หน่อยเอาสายสินคล้องคอหน่อยทำพิธีไล่ผีดูหน่อย
ทำพิธีแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองดูนะคะ
ตอนแรกเคยโดนท่วง เอาถ้าต่างคนต่างอยู่ใช่ คอยประคองหลังไว้เด้อจะลง ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปทำมาหากินแล้ว ต่างคนต่างอยู่บ้านเราอยู่ไหนก็ไปอยู่ที่นั่น คนเขาอยู่ยังไงก็ปล่อยเขาอยู่
เราเป็นผีอยู่ยังไงก็ปล่อยอยู่ตัวเราไปเถอะ
บุญกุศลตอนเป็นอยู่ก็ไม่ทำพอตายไปมันก็ลำบากอย่างนี้แหละ
ฉะนั้นเราก็ตั้งสติดีๆอยากอะไรก็ไปหาไปบอกญาติเด้ออิติปิโสวิเศษเต
ดูเหมือนอาการจะดีขึ้นไหมคะ ดูแบบนิ่งลงอะไรอย่างเงี้ย
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าสงสัยในป่าที่เคยเป็นป่าช้าเก่า
สมัยก่อนอาจจะมีวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ใครเข้าไปหาของป่าต้องจุดทูปขอขมาก่อนทุกครั้ง
อย่างนั้นอาจจะเจอดีแบบคุณป้าท่านนี้ครับเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านอะนะคะ
หลวงพ่อท่านก็ช่วยให้นะ เท่าที่ช่วยได้นั่นแหละ พระท่านก็คงแบบแหมชาวบ้านมาขนาดนี้นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เราไปในพื้นที่นะครับได้เจอกับคุณป้าท่านนี้นะครับ
ซึ่งติไปนี่ฮะติไปหาที่บ้านเลย คุณป้าก็ยินดีเล่าเหตุการณ์ลี้ลับอาถรรพ์ต่างๆให้กับติฟังนะครับ
แล้วพาไปดูในป่าที่เป็นจุดเกิดเหตุด้วยนี่ ป้าบอกป้าติเดี๋ยวป้าพาไปนะ ค่ะ
ก่อนจะเข้าป่าเนี่ยป้าก็ให้ดูเส้นได้สายสินก่อนเมื่อวานนี้พระท่านทำพิธีมาให้นี่ฮะ
ป้าบอกป้ามารัดเอามาคล้องเอาไว้เลยไม่กล้าออกจากตัวเลยนะฮะทีแรกเนี่ยคล้องไว้ที่คอ
กลัวว่าคนอื่นเห็นจะตกใจนะสายสินเส้นใหญ่ด้วยเลยแบบเอามาพันเอาไว้ที่เอวดีกว่านะฮะ
จากนั้นคุณป้าก็พาติไปที่จุดเกิดเหตุนะครับจากปากทางถนนเนี่ยเข้าไปลึกสักประมาณสองร้อยเมตร
โอ้โหนี่ ดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะ
จะเข้าไปอย่างนี้นะนี่ฮะ คือต้องลัดเลาะผ่านทุ่งนาเข้าไปนะครับ
ก็เป็นทุ่งนาของป้าเขาเองนั่นแหละนะ
ก็เข้าไปในป่าซึ่งเป็นป่าเล็กนะฮะป่านี้เนื้อที่สักประมาณสองไร่นะครับ
ไม่ได้รกทึบอะไรมากมายนะครับมีทางเดินมีร่องรอยของชาวบ้าน
เข้าไปเก็บผักเก็บเห็ดหาของป่าตามฤดูกาลกันอยู่แล้ว
คือคุณป้าบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ยป้าขี่จักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน
จะมาหาเห็ดที่ป่าที่นี่นี่แหละจุดที่ไปหาเนี่ยเป็นป่าของชาวบ้านในหมู่บ้าน
ซึ่งชาวบ้านคนนี้ เขาชื่อนางชุม ตายไปแล้วนะเสียชีวิตไปแล้ว
คือป้าบอกเมื่อวานพอป้าเข้ามาเนี่ยอยู่ดีเนี่ยขนลุกพองไปทั้งตัว
ตอนนั้นรู้ตัวแล้วว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแน่
เพราะปกติแล้วป้าเป็นคนจิตอ่อน รู้สึกแบบ เหมือนกับจะมีผีมาสิง
เหมือนวิญญาณจะมาเข้าร่าง ติก็ถามว่าป้ารู้ได้ยังไง
ว่าอย่างนี้คือผีมันจะมาสิงก็ป้าบอกป้าเคยถูกผีสิงมาแล้วสามครั้ง
แต่ไม่ใช่ป่าที่นี่ ตอนนั้นป้าเลยตัดสินใจเดินกลับบ้านดีกว่า
ขณะกำลังเดินจะออกจากป่าเนี่ย ป้าบอกป้ารู้สึกแบบมันเหมือน
มันกัดกัดฟันตัวเองตลอดเวลาโดยไม่มีเหตุผลแล้วล้มไปที่พื้นไม่รู้สึกตัวอีกเลยว่าเป็นอะไร
รู้อีกทีก็คือมีชาวบ้านสี่ห้าคนที่มาเก็บเห็ดนี่แหละมาเจอ
แล้วเขาก็พามาที่วัดค่ะอ่านี่ฮะรู้รู้สึกตัวอีกทีคืออยู่ที่วัดแล้ว
แล้วพระก็ทำพิธีเอาสายสินมาคล้องคอให้
จากนั้นก็สอบถามชาวบ้านว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ป้าก็คิดว่าคงเป็นยายชุมนั่นแหละนะตั้งแต่ยายชุมเสียชีวิตเนี่ยลูกแกไปทำงานต่างประเทศ
ส่วนสามีแกไปมีเมียใหม่ ไม่มีใครใส่บาทไปให้คงจะหิวข้าว
แล้วมาสิงร่างป้าเพื่อขออุทิศส่วนบุญกุศลให้อะไรประมาณอย่างนี้
เพราะปกติตัวป้าเองก็เคยรู้จักมักคุ้นสนิทสนมกับยายชุมอยู่
ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้แกล้งไม่ได้แสดงอะไรทั้งนั้นถูกผีเข้าจริงๆ แม่แม่จ๋า แม่เข้ามาหาเห็ดตอนกี่โมงแล้วเจออะไรบ้างตอนนั้น
มันก็ไม่ไม่เจออะไรนะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับเราน่ะคนว่าลูกสู้สู้โอ้ยฝนตกแรงกลับบ้านดีกว่าว่ะ
ก็เลยกลับมามาถึงนี่ มากัดฟันกวดกวดกวดแล้วก็ล้มสองที กัดฟันกวดกวดกัดทำไมฮะ มันมันไม่รู้ไม่รู้สึกตัว จ้า ไม่รู้สึกตัว แล้วก็ล้มมาเลย

อืมอะไรเป็นอะไร

มันจะคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้คืออะไรครับ
ว่ายายชุมนั่นแล้วไม่ได้ทำบุญทำทานหา เขาเป็นใครละ
แบบคนเนี่ยเงาะตายตายแล้วก็ผัวเอาเมียใหม่
ลูกไปประเทศนอกบุญทานก็ไม่ได้ทำหาอย่างนี้นะจ๊ะ
ฉันก็ว่าคือที่ขอส่วนกุศลนกวะจ้ะขอส่วนกุศลจริงนั่นแหละ
ผมก็คิดว่า แกก็คงแบบแปลกไปครับเพราะตอนนั้นแกหน้าแดงมาก
คือแดงแบบเห็นสีออกชัดแล้วแกก็ร้องไห้ ถามแกแกก็บอก อย่างนู้นอย่างนี้ก็
ผมก็ถามแม่ยายแม่ยายก็บอกว่าใช่น่าจะเป็นยายชุมอะไรมาเนี่ย
แล้วเสียงเสียงเขาเป็นน้ำเสียงของเขาไหมครับใช่ครับเสียงหัวเราะใช่เลย
เสียงของป้าชุมหรือเสียงของแม่ภาพเสียงของป้าภาพนี่แหละครับ
แต่ทำนองการพูดมันจะเป็นแบบของยายชุม ที่ผมถามตลอดทางนะ
ตอนที่เขาสิงเขาบอกว่าเขากับยายภาพเป็น คนสนิทกัน
ผมอาจจะมองว่าเป็นการมาขอส่วนบุญอยากให้คนทำบุญไปให้อะไรมาเนี่ย
แล้วเมื่อวานมันเป็นวันเข้าพรรษาด้วย ใช่ครับ อ๋อวันเข้าพรรษาด้วย
ก็เลยแบบอาจเป็นไปได้ครับ อาจเป็นไปได้ที่ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะมาแฝงคนอยู่อะไรมาเนี่ยครับ
ที่ติสัมภาษณ์นี่คือพี่ศักดิ์ชัยนะฮะชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
นี่หน้ากาก หน้ากากผ้าคลุมของพี่เขา โอ้โห ดูแล้วเข้ากับบรรยากาศดีเหลือเกิน
ทีนี้ค่ะทางด้านพระสมชายสิทธิธรรมโมอายุสี่สิบเอ็ดปีพระลูกวัดป่าดอนน้อย
คือคนที่ช่วยป้าสุภาพตามคลิปภาพอะค่ะ ช่วยปราบผีเลยนะ
ก็บอกกับเราว่าชาวบ้านเนี่ยพาป้าสุภาพที่มีอาการคล้ายถูกผีเข้า ครับ
ร้องไห้บนหิวเนี่ยพามาหา พระท่านก็ถามนะว่าเป็นใครมาจากไหน
สุภาพบอกว่าไม่ใช่สุภาพนะไม่ใช่ตัวเองอะครับ
แต่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านอีกคนนึงที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็พูดว่าคิดถึงลูกคิดถึงสามีและหิวข้าว
พระท่านก็เลยทำพิธีเอาสายสินไปคล้องคอให้ครับ
แล้วก็สวดมนต์ดึงสติค่ะที่สวดมนต์ไม่ใช่คาถาไล่ผีอะไรนะ
พระท่านบอกว่าก็คือสวดมนต์ปกติเหมือนกับดึงสติป้านั่นแหละ
ป้าสุภาพก็นิ่งเห็นไหมคะตามคลิปคือนิ่งเลย
เนี่ยค่ะบทสวดอิติปิโสครับนี่ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะพระท่านบอกว่า
ขอยืนยันว่าไม่ใช่พิธีไล่ผีนะแต่เป็นการช่วยชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน
เรียกสติให้กลับมาก็เท่านั้นแหละ
พระท่านก็ไม่รู้หรอกว่าป้าสุภาพโดนผีเข้าจริงหรือเปล่า
อาจจะจริงอาจจะไม่จริงหรืออะไรท่านไม่รู้
แต่ว่าป้าสุภาพอาจจะเป็นคนจิตอ่อนแต่ท่านมองว่า
ไม่ใช่ผีสิงหรอกละมั้ง อาจจะเป็นจิตปรุงแต่งขึ้นมา
นะคะก็เลยมีอาการแบบนั้นเวลาได้ยินอะไรเข้าหูอาจจะกลัว
อาจจะจินตนาการไปต่างนานาอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้
ก่อนหน้านี้ป้าสุภาพก็เคยมีอาการแบบนี้มาแล้ว สามครั้งที่ถูกเปิด
ที่ป้าบอกว่าเคยผีสิงมาสามรอบใช่ไหมครับแต่พระท่านบอกว่า
มันก็ไม่ใช่หรอกทั้งสามรอบที่ผ่านมาท่านก็ช่วยนะ
ช่วยเรียกสติกลับมาแต่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลน่ะนะคะ

ฉันมองว่าสติเขาจิตเขาน่ะมันขาดสติแล้วถูกครอบงำด้วยความกลัว ความระแวง
ทำให้เกิดการคิดขึ้นมาได้หรือเขาอาจจะถูกจริงก็ได้
แต่เราเรื่องนี้มันพิสูจน์อะไรไม่ได้แม้แต่วิทยาศาสตร์มันก็พิสูจน์ไม่ได้
แต่มันเป็นความเชื่อของเขาเราจึงต้องรักษาตามอาการความเชื่อ
คนบางทีพอได้เตือนสติ จิตเขาเริ่มมีสติ
พอสติกลับมาทุกอย่างมันก็กลับมาเขาก็หาย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไป ใช้ สิ่งที่มันนอกเหนือจากที่เราทำ ที่มันไม่เป็นประโยชน์
นี่ฮะพระแท้เลยฮะหลวงพ่อท่าน เล่าให้ฟัง
คือเดี๋ยวจะคนจะไปเข้าใจผิด ใช่เดี๋ยวหาว่าเอ๊ะพระทำพิธีไล่ผีได้ด้วยเหรอ
ท่านบอกก็คือกุศโลบายในการช่วยชาวบ้านนั่นแหละใช่ค่ะดูจิตใจหวั่นไหวผิดปกติมา
ก็คล้องสายสินให้สวดมนต์ให้ ค่ะก็สติสำคัญที่สุดจริงค่ะอย่างที่ท่านบอกเนาะ